ดูกันต่อเลยนะคะที่เหตุระทึกหวาดเสียวนะคะเมื่อเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าเนี่ยขึ้นไปซ่อมแซมไฟฟ้าแล้วเกิดไฟช็อตจนตัวเจ้าหน้าที่เนี่ยห้อยอยู่ที่เสาไฟค่ะคุณผู้ชม
เนี่ยค่ะห้อยอยู่แบบนี้นะคะแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าการช่วยเหลือเนี่ยจะเป็นยังไง นี่เป็นเหตุการณ์ที่ เจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าไปช่วยเหลือนะคะเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าที่ถูกช็อตจนหมดสติแล้วก็ห้อยอยู่บนเสาไฟแบบนี้
ดึงร่างของผู้บาดเจ็บเอาไว้ โดยมีเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสุรินทร์เนี่ยกำลังช่วยกันใช้สาย
ก็นำตัวลงมาส่งโรงพยาบาลเป็นการเร่งด่วน
ผู้บาดเจ็บคือนายสุธินสุนทรารักษ์นะคะ
ปฏิบัติหน้าที่ติดตั้งหม้อแปลงไฟฟ้า
เพื่อแก้ปัญหาไฟตกให้กับชาวบ้านในชุมชนสุริการ
คือนำหม้อแปลงไฟมาตั้งเพิ่ม
แต่ระหว่างปฏิบัติงานอยู่เนี่ยไม่ได้ดับกระแสไฟค่ะ

อยู่ห่างจากสายไฟแรงสูงพอสมควรเลยไม่

ปรากฏว่าระหว่างปฏิบัติงานเนี่ยนะคะ
เกิดอาการอาร์คหรือความร้อนสูง
แล้วสุดท้ายเกิดไฟลุกขึ้นมาค่ะ

เกิดประกายไฟขึ้นมานะคะ
แล้วก็ไหม้ตามตัวของนายสุธินนะคะ
แล้วสุดท้ายไฟช็อตก็เป็นภาพปรากฏ

หลังจากนำตัวส่งรักษาโรงพยาบาลแล้ว

ว่าอาการเนี่ยปลอดภัยแล้วนะคะ
ยินดีด้วยนะคะที่อาการปลอดภัยนะคะ